คดีฆาตกรรมโหดเป็นคดีหึงโหดที่เกิดขึ้นในครอบครัวนะคะ
ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีที่จังหวัดนครพนมเนี่ยเขาก่อเหตุไปยิง
ภรรยาพี่สาวภรรยาแล้วก็แม่ยายเสียชีวิตเนี่ยรวมสามศพด้วยกัน
ตำรวจจับตัวได้นะคะแล้วก็คุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
เจ้าตัวรับเลยค่ะว่าที่ทำไปเพราะว่าเกิดความหึงหวง
กลัวว่าภรรยาเนี่ยจะกลับไปคบหากับสามีเก่านะคะ
และภาพที่เห็นนี้เจ้าหน้าที่ก็เนี่ยค่ะเข้าไปตรวจสอบตอนเกิดเหตุ
คือตำรวจสภเมืองนครพนมคุมตัวนายนพดลน่วมสำลี
อายุสี่สิบเอ็ดปีเนี่ยไปทำแผน หลังช่วงบ่ายวันที่สามกรกฎาคมที่ผ่านมา
เขาใช้ปืนเนี่ยนะคะไปยิงภรรยาก็คือนางสาวสุจิตราเชียงใบหรือว่าขิม
พร้อมกับพี่สาวคือนางสาวจิตราเชียงใบ
และนางลาวัลเชียงใบอายุสี่สิบห้าปีที่เป็นแม่ยาย
เสียชีวิตแบบเมื่อสักครู่นี้ค่ะสามศพ
อยู่ริมถนนเลี่ยงเมืองมหาสิทธิโชคในเขตเทศบาลเมืองนครพนม

กลัวว่าภรรยาจะกลับไปคบหากับสามีเก่าที่มีลูกด้วยกัน

หลังทำแผนเสร็จค่ะตำรวจคุมตัวนายนพดลผู้ต้องหากลับไปคุมขังที่โรงพัก
แล้วก็แจ้งข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร

นำตัวฝากขังที่ศาลนครพนมและคัดค้านการประกันตัวต่อไป
ไปสอบถามนายภัยจิตเชียงใบค่ะ
เป็นพ่อแล้วก็เป็นสามีของผู้เสียชีวิต

จะไม่มีทางให้อภัยนายนพดลผู้ก่อเหตุแน่นอน
ต้องการให้ได้รับโทษสูงสุดคือประหารชีวิต

และเชื่อว่าชนวนเหตุที่นายนพดลก่อเหตุในครั้งนี้

คิดไปเองค่ะว่าลูกสาวจะกลับไปดีกับสามีเก่า
ทั้งๆที่เขาก็จบกันไปตั้งนานแล้วนะคะ
นางสาวรัชดาพรทองคลี่อายุ ยี่สิบห้า ปีคนนี้เป็นแฟนของนางสาวจิตราผู้เสียชีวิต
บอกว่านายนพดลเขาเป็นคนอารมณ์ร้อน
ก็ใช้ปืนขู่นางสาวสุจิตาผู้เสียชีวิตและครอบครัวมาแล้ว
ตามที่สามีเก่าเขานัดเอาไว้
เพราะว่าต้องไปแจ้งความที่โรงพักแทน
ก่อนหน้านี้ทั้งคู่ยังอยู่ที่พัทยานะคะ
นางสาวสุจิตราเนี่ยเคยถูกนายนพดลเนี่ยทำร้ายร่างกายอยู่บ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่ก็มาจากความหึงหวงค่ะ
ฝ่ายหญิงทนไม่ไหวก็เลยตัดสินใจย้ายมาอยู่บ้านที่นครพนม
ต่อมาเนี่ยค่ะเป็นภาพที่เคยถูกทำร้ายกันมาก่อนหน้านี้
ต่อมาฝ่ายชายก็ตามมาง้อขอคืนดีจนสำเร็จนะคะ
แล้วก็ยังนำลูกสาววัยแปดขวบที่เป็นลูกติดของนายนพดลเนี่ย
ก็เอามาอยู่ด้วยกัน ส่วนกรณีที่ผู้ก่อเหตุบอกว่าเกิดอารมณ์โมโห
เนื่องจากเห็นแชทที่ผู้ตายคุยกับสามีเก่า เรื่องนี้ก็ยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะว่าสามีเก่าของผู้เสียชีวิตเนี่ยไม่ได้เคยติดต่อกันโดยตรง
เธอบอกค่ะว่าตอนนี้ทุกคนในครอบครัวเนี่ยต้องอยู่กันอย่างหวาดระแวงนะคะ
ซึ่งหากนายนพดลได้ประกันตัวออกมาเนี่ยนะคะก็จะยื่นคัดค้านการประกันตัวด้วย
ขณะที่นางนิรมนนุ่มสำลีอายุห้าสิบเก้าปีคนนี้เป็นแม่ของผู้ก่อเหตุค่ะ
เป็นลูกติดของนายนพดลเนี่ยนะยอมรับว่าลูกชายเป็นคนอารมณ์ร้อน
ขี้โมโหแล้วก็โมโหร้ายไม่คิดว่าจะเป็นฆาตกร
ก็ขอโทษครอบครัวของผู้เสียชีวิตแทนลูกชายด้วยนะคะ
ถ้าเป็นไปได้เธอก็อยากจะไปกราบขอขมาศพแทนลูกชายด้วย
ส่วนสามีเก่าของผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
ก็ บอกทางโทรศัพท์บอกว่าก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ยืนยันว่าสิ่งที่ผู้ก่อเหตุกล่าวอ้างว่าตัวเขาเนี่ยจะกลับมาคืนดีกับนางสาวสุจิตราเนี่ย
แล้วก็มีการคุยกันในเชิงชู้สาวเนี่ยไม่เป็นความจริง
ก็น่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดกันมากกว่า
ประกอบกับความระแวงแล้วก็หึงหวงก็เลยก่อเหตุขึ้นมานะคะ
สุดท้ายคนที่ก่อเหตุคุณก็ไม่ได้อะไรไปจากเหตุการณ์นี้อยู่ดี
สูญเสียทุกฝ่ายนะคะ ถูกต้องครับนะฮะมีสติกันด้วย